สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไฟฟ้า
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นกำลังสำคัญในการที่จะปั่นไฟ
ทำให้เครื่องสูบน้ำหรือว่าระบายน้ำทำงานได้ดี
เรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าระดับน้ำภายในถ้ำลดลงเยอะแล้วล่ะ
ทางด้านของการไฟฟ้าเองนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการปรับเรื่องของการจ่ายกระแสไฟฟ้าอีก
เพื่อที่ทำให้ทุกอย่างเดินเครื่องให้เต็มกำลังได้ดีขึ้น
โดยวันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาปรับแผนระบบไฟฟ้าค่ะ
รายงานผ่านทางเพจเฟซบุ๊คการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า
ตีสามครึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารระหว่างผู้ปฏิบัติงานในถ้ำหลวง
ศูนย์อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค

หรือว่ารีพีชบริเวณปากถ้ำหลวงนางนอนได้สำเร็จแล้ว
นอกจากนี้กรฟภเขตหนึ่งภาคเหนือ
ก็มีการปรับแผนการจ่ายกระแสไฟฟ้าภายในถ้ำหลวง

รวมถึงแผนอพยพเคลื่อนย้ายทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
แล้วก็รองรับแผนเพิ่มการระบายน้ำด้วย
โดยเขามีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด ห้าร้อย กิโลวัตต์
เพื่อจ่ายให้กับระบบสูบน้ำในถ้ำทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน
จุดแรกค่ะจ่ายกระแสไฟฟ้าระยะทาง สองร้อย เมตร
ให้กับเครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สอง เครื่อง
จุดที่สอง จ่ายกระแสไฟฟ้าระยะทาง สามร้อย เมตร
ให้กับเครื่องสูบน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ สอง เครื่อง
เครื่องสูบน้ำขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สอง เครื่อง
แล้วก็เครื่องสูบน้ำขนาด ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อีก สอง เครื่อง
จุดที่สามจ่ายกระแสไฟฟ้าระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
ไปยังห้องโถงกลางให้กับเครื่องสูบน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ หก เครื่อง
ส่วนเรื่องการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน หนึ่งร้อย คน
ก็มีการสับเปลี่ยนปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ

ก็ยังคงมีการสูบน้ำอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ
มีการลำเลียงท่อเส้นที่สามความยาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร
บริเวณปากถ้ำจุดสามร้อยเมตร
เพื่อระบายน้ำจากโถงปากถ้ำไปด้านนอก
ลักษณะที่ใช้ก็คือเหมือนการลักน้ำเลยคุณผู้ชม
ง่ายข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง

ซึ่งก็จะได้ทำให้ระบายน้ำได้เร็วขึ้น
แหล่งข่าวที่ดูแลเรื่องการวางท่อระบายน้ำ

ทำให้สามารถระบายน้ำได้ถึงหกร้อยคิวต่อชั่วโมง
ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก
และมีการเตรียมท่อเอาไว้เยอะเลยค่ะ
โดยมีแผนจะลากท่อเข้าไประบายน้ำในถ้ำระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร

อย่างที่บอกว่าเขาประเมินสถานการณ์ไม่ใช่วันต่อวัน

มีการขนเครื่องสูบน้ำกำลังไฟฟ้าใบพัดเจ็ต
แล้วก็ท่อความยาวเจ็ดเมตรทั้งหมดสิบท่อ

เอาไปใช้ในการสูบน้ำอย่างรวดเร็วในโถงปากถ้ำ
เพื่อผลักให้น้ำในโถงที่สองออกมาได้เร็วขึ้นด้วย
ส่วนเครื่องสูบน้ำพญานาคหรือว่านาคซิ่งเนี่ยนะคะ
ก็เดินเครื่องสูบพร้อมกันเลยสามเครื่อง
ระบายน้ำออกจากถ้ำอีกแรงหนึ่ง

ล่าสุดมีการขุดเจาะน้ำบาดานเพิ่มได้อีกจุดหนึ่งแล้ว
ลึกลงไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรค่ะ

ท่านผู้ชมอาจจะมีข้อสงสัยนะฮะว่า

คือเปิดพื้นที่เป็นพื้นที่รับน้ำให้เลย